ฟอร์มพระรามสองท่อนเหล็กร่วงใส่เก๋งอีกแล้ว

ทั้งคนพระรามสองทั้งคนที่ไม่ได้อยู่พระรามสอง
แต่ต้องผ่านเส้นพระรามสองเนี่ยอยู่กันยังไงแบบนี้
หยุดก่อนไหม ท่านอธิบดีกรมทางหลวงหยุดก่อนไหม
สั่งให้หมดเลยหยุดพักทุกผู้ผู้รับเหมา
และยิ่งช่วงนี้พี่เบิร์ดพี่ปุ้ยคุณผู้ชมมันจะฝนตกหนักนะ
คือเดี๋ยวบอกหยุดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวสร้างช้าอีกนะ
แต่ถ้าแบบนี้ไม่ไหว ไม่ไหวนะ
มันคือชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินของชาวบ้านของประชาชน
ใช้กั้นปูนเป็นเหล็กแบบอะเนี่ยหล่นใส่รถเขาพังแบบนี้
โอ้โหไอ้เหล็กที่ผมว่าเนี่ยยาวประมาณสามเมตรนะคุณผู้ชม
โอ้โหมันตกจากสายงานก่อสร้างนะครับ
สะพานทางด่วนของกรมทางหลวงบนถนนพระรามสองฝั่งขาออก
แขวงสแหมดำเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานคร
รถเก๋งสีขาวเมื่อกี้ทะเบียนเจ็ดกไก่สสศขออภัย

ขับมาประสบเหตุได้รับความเสียหายกันชนหน้าหลุดเลยครับ
ลงมากระแทกปากเขาให้แล้วฉีกเลยนะ
นะฮะด้านขวามีรอยถลอกครับทะลุเป็นรูก็มี
เป็นรอยครูดไปนะครับคราบสนิมเหล็กติดไปหมดเลย
นางทิติการสิริลักษมีธรรมอายุห้าสิบปีเจ้าของรถเล่า
ข้างหน้าเอามือเกาหัวอยู่เนี่ยนะครับ

ขับมาเลนขวาอยู่ดีมาถึงที่เกิดเหตุ

เหลือเพไอ้ท่อนเหล็กเนี่ยมันโผล่ออกมา
ตอนนี้ใครไปพระรามสองขับขับรถมองถนนด้วย

เธอแบบไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์

ย้ำแล้วย้ำอีกเลยไม่เซฟ
นางทิติการนะครับระบุว่า
สายงานเนี่ยควรจะมีความปลอดภัยเหมือนป้ายที่ติดไว้

ปลอดภัยเอาไว้ก่อนความไม่ปลอดภัยมา
เออ ปุ้ย เออ เออ นั่นน่ะสิ ค่ะ

ปลอดภัยไว้ก่อนผมชอบผมซื้อ
คำนี้ผมซื้อนะฮะ
โอ้โหเธอบอกว่าไอ้เหตุการณ์ก่อนหน้านี้นะ
ที่โดนประสบเหตุไปเป็นคนรู้จักเธอด้วยนะ

แต่ไม่คิดว่าเธอตัวเธอเองเนี่ยจะมาประสบซะเอง

เหล็กที่หล่นลงมาจากรถหกล้อในไซส์งานครับ
มันพุ่งทะลุผ้าใบออกมาที่ถนน
โอ้โหท่านเล่าขนาดนี้ท่านบอกขนาดนี้
แล้วมันทะลุผ้าใบแล้วถ้ามันทะลุกระจกเข้าไปในรถอะ

ผมอยากจะให้ท่านเนี่ยนะครับช่วยทำให้มันปลอดภัยหน่อย
เห็นเขาบอกว่ากรมทางหลวงนะฮะ
ทั้งกฎหมายของกรมทางหลวงแล้วก็ประกันของทั้งสองฝ่าย
มาคุยเรื่องชดใช้ค่าเสียหายกันแล้วใช่ไหมดอม